ทีนี้คุณผู้ชมคะในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
มาดูเรื่องเกี่ยวกับสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อหน่อย

เอ๊ะแล้วการที่นายกจะไปหนุนหารห้าร้อย
นี่พาดหัวใหญ่มาสองวันแล้วนะ ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันหน่อย
ระหว่างหารร้อยหารห้าร้อย
มันจะมีโอกาสใครได้เปรียบเสียเปรียบยังไง

มีคนถามว่านี่เขากำลังจะให้เราเอาหัวเดินต่างตีนกันอีกแล้วเหรอ
เพราะเรื่องนี้มีคนแคลงใจเยอะครับ
วันนี้ในสภา สสกับสว สองสภารวมกันเขาเรียกว่าการประชุมรัฐสภา
เขาจะพิจารณากันเรื่องพรบกฎหมายลูกสองฉบับ
ที่จะทำขึ้นมาเพื่อให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญที่แก้ใหม่แล้วนำไปใช้ในการเลือกตั้ง
ประเด็นสำคัญมีหลายเรื่องครับแต่เรื่องหนึ่งก็คือการคิดบัญชี รายชื่อ
ซึ่งรัฐมนูลใหม่กำหนดว่ามีสสเขตสี่ร้อย มีสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อย
วิธีการคิดสูตรเนี่ย
จริงแล้วก็เป็นเรื่องของนักการเมืองเขา
เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขามากแต่ที่มันจำเป็นต้องยุ่ง
และผมเชิญให้ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของไทยรัฐนิวส์ของไทยรัฐตอนนี้
ให้ติดตามเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวโยงไปถึงอนาคต ของรัฐบาล อนาคตของประเทศชาติ และ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรา อย่าลืมว่าตอนนี้ ประเทศไทยเราเจอปัญหาเศรษฐกิจ
หนักเลยครับ มันเหมือนเรือที่กำลังวิ่งอยู่กลางทะเล
แล้วเจอมรสุมเจอลมแรง กัปตันต้องเก่งครับ
ฝีพายต้องดีกัปตันต้องเก่ง ไม่งั้นไปไม่รอด
ไม่งั้นเดือดร้อนกันหนักกว่านี้ เราจึงให้ความสำคัญว่า
รัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นใครก็ตามแต่
จะต้องเป็นรัฐบาลที่มีความรู้ความสามารถ ในการที่จะแก้ปัญหา
มีคำอธิบายง่ายสำหรับท่านที่ไม่ได้ติดตามการเมือง
เพื่อให้เห็นว่า หารหนึ่งร้อยกับหารห้าร้อยเนี่ย
เพื่อให้ได้รายชื่อ บัญชีรายชื่อมาร้อยคนเนี่ย
มันต่างกันยังไง อธิบายง่ายว่า
หารหนึ่งร้อยหมายถึงเอาหนึ่งร้อยไปหารคะแนนรวม
ที่ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เขาประเมินกันว่า คนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งประมาณสามสิบห้าล้านคน ทั่วประเทศ
ล้านคนเนี่ยคำนวณมาจากว่าไปเลือกตั้ง เจ็ดสิบ
ฉะนั้น ถ้าเอา หนึ่งร้อย หารสามสิบห้าล้าน คนหนึ่งจะได้ประมาณ
กว่าจะได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคนเนี่ยนะของพรรคการเมืองเนี่ย
ต้องได้เสียงสามแสนกว่าอาจจะประมาณสามแสนห้า
ถึงจะได้สอสอหนึ่งคน แต่ถ้าใช้ห้าร้อยหาร
ใช้ห้าร้อยหารเนี่ย ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน คะแนนก็ได้สสหนึ่งคน
แล้วถ้าใช้ระบบปัดเศษอีก ก็จะเห็นว่ามีสสพรรคเล็กที่เป็นสสอยู่ทุกวันนี้
พรรคละคนพรรคละคนพรรคละคนเนี่ย ได้คะแนน เจ็ดหมื่น กว่า ก็ได้เป็นสสหนึ่งคน
แล้วปัดเศษสามหมื่นกว่าก็ได้เป็นสสหนึ่งคน
ฉะนั้นถ้าเป็นใช้อย่างนี้
เอาห้าร้อยหารก็แปลว่า พรรคเล็กที่หนุนรัฐบาลอยู่
มีโอกาสจะกลับเข้ามาหนุนรัฐบาลต่อ
แต่ถ้าใช้หนึ่งร้อยหาร พรรคเล็กๆศูนย์พันหมด
ผมจึงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสื่อมวลชนเขาให้ความสำคัญมาก
เมื่อเช้านี้เปิดดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับจับประเด็นนี้
เพราะเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้ เริ่มตั้งแต่ท่าทีของนายกรัฐมนตรี
บิ๊กตู่เคาะสูตรห้าร้อย แล้วดูเหมือนว่าวานเนี้ย
พอตกลงกันเรื่องนี้ได้บิ๊กตู่อารมณ์ดี
เดินหำเพลงลงมาจากทำเนียบ ไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
เขาพาดหัวว่าตูทรงซิก สกัดแลนด์สไลด์รัฐบาลพลิกใช้ห้าร้อยหาร
แล้วพอไปดูอาการของบิ๊กป้อม หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
บิ๊กป้อมส่งสัญญาณยำสูตรปาร์ตี้ลิสต์ พอบิ๊กตู่บิ๊กป้อมส่งสัญญาณอย่างนี้
บรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ก็อากอาการแปลกๆตามมาด้วยเช่น พรรคภูมิใจไทย
เมื่อวานนี้ทั้งเสียหนูทั้งเสียโอศักดิ์สยาม ไม่ตอบคำถามครับ
เสียอูเสียโออุบไตไม่ตอบ
พักประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เป็นยังไงล่ะ
แกนนำชิ่งคุยไม่จบปล่อยฟรีโหวต
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขายืนยันว่ายังไงเขาก็ต้องโหวตให้กับเรื่อง เอาหนึ่งร้อยหาร ตัวแทนพรรคเล็ก
เมื่อวานนี้เขาส่งสัญญาณชัดเจน ระวีหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ส่งซิกเราชนะแล้ว
ผมเอาลำดับเหตุการณ์มาให้ฟังทั้งหมดนี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจน เอาละ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าการเปลี่ยนสูตรกันกลางอากาศแบบนี้ใครได้
ใครเสียอะไร เอาลองฟังคนคนนี้ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต อาจารย์สมชัย
บอกว่ารู้แล้ว ทำไมประยุทธ์ถึงปอดสูตรหารหนึ่งร้อย ก็ลองเอาสถิติ
เลือกตั้งปีห้าสี่มากาง ไม่ใช่ของปีหกสองนะ สถิติปีห้าสี่เนี่ย
พรรคเพื่อไทยได้คะแนน สิบห้าล้านเจ็ดแสนเสียง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด
จุดสี่หนึ่ง มีตัวเลขสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อรวม สองร้อยหก
สิบห้า ที่จากต่างจากห้าร้อยที่คิดเป็นร้อยละห้าสิบสามของ
จำนวนสสทั้งสภา ถ้าหากคิดในระบบห้าร้อย แล้วใช้ระบบจัดสรรปันส่วนผสม
จากคะแนนที่ได้รับในบัตรที่สองคือร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่หนึ่งเนี่ย
จำนวนสสพึงมี ของพรรคเพื่อไทย จะเป็นสองร้อย

ห้าร้อย หายไปยี่สิบห้าเสียงครับ แต่ถ้าสูตรหารห้าร้อย
จะได้สองร้อยยี่สิบ หารร้อยได้สองร้อยหกสิบห้าเห็นไหมครับ
ว่าถ้าได้สองร้อยหกสิบห้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ได้ครึ่งสภา
ได้เกินครึ่งสภา แล้วจะไม่ทำให้ลูกไม่ให้ลงปอดได้ยังไง
นี่ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอธิบายง่ายเลยครับ
เข้าใจเลยว่าทำไมต้องมีการเปลี่ยนแปลง อีกคนหนึ่งสมคิดเชื้อคง
สสเพื่อไทย คนนี้สมคิดเชื้อคง สมคิดบอกว่าเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์
ต้องการสืบอำนาจต่อ และต้องการดับฝันแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทย
แล้วจะบอกว่าถ้าประชาชนเขาจะเลือก ดับฝันไม่ได้หรอก
อย่าไปหลงทางกับพรรคที่สนับสนุน หลักการต้องการให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง
ไม่ใช่มียี่สิบพรรคแล้วต้องมาเลี้ยงกล้วยกันแบบนี้

ผมขีดเส้นใต้ ถึงบอกว่าให้ติดตามดูปรากฏการณ์นี้
เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่อาจจะนำไปสู่วิกฤตซ้อนวิกฤต

คือวิกฤตการเมืองมันจะซ้อนกับวิกฤตเศรษฐกิจ
ทุกวันนี้เราเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหนักหนามากอยู่แล้วนะครับ
คนเดือดร้อนกันทั้งประเทศน้ำมันแพงของแพง
คนรายได้ไม่พอรายจ่ายรายได้เท่าเดิมรายจ่ายมากขึ้นทุกวัน
ไม่รู้จะอยู่กันยังไง นี่วิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตเศรษฐกิจจำเป็นจะต้องให้การเมืองมันนิ่ง
ให้การเมืองมันมีเสถียรภาพ ถึงจะได้มีสติสตังค์มาแก้ปัญหา
แต่ถ้าการเมืองไม่นิ่ง เกิดวิกฤตการเมืองซ้ำขึ้นมาอีก
อะไรจะเป็นยังไง ก็จะยิ่งเดือดร้อนหนักกันไปอีก
ฉะนั้นการพลิกเกมพลิกมติของฝ่ายรัฐบาลคราวนี้ มันจะนำไปสู่อะไรบ้างล่ะ
มีคนไม่เห็นด้วยไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ระยะที่รอศาลรัฐธรรมนูญตีความ
เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วหลังศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้ว
เราไม่รู้ว่ากลุ่มมวลชนนอกสภา จะทนไหวไหมกับเรื่องนี้
มันจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกบ้านเมืองจะปั่นป่วนการเมืองจะไม่นิ่ง
บ้านเมืองจะรุ่มร้อนมันถึงทำให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไปไหม
แล้วมันถึงขั้นจะต้องทำให้เกิด อะไรต่ออะไรที่วุ่นวายกับบ้านเมืองกลับมาอีก
คิดกันดีๆครับ อย่าให้สถานการณ์วิกฤตซ้อนวิกฤต
อย่าให้บ้านเมืองที่กำลังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ยังแก้อะไรกันไม่ได้เลย
แล้วจะเกิดให้เกิดวิกฤตทางการเมือง
เกิดความวุ่นวายขึ้นมาในแผ่นดินอีก

นี่คือ คนที่อยู่กับการเมืองมานาน

ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
เรื่องนี้ไม่ธรรมดานะ ต้องติดตามนะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ